สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกหนึ่งนาทีนะคะชมข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อค่ะ
วงการบันเทิงได้สูญเสียหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
หรือที่เรารู้จักกันในนามหม่อมน้อยนะคะบรมบรมครูแห่งการแสดง
และภาพยนตร์ไทยที่เหล่าดารานักแสดงเคารพ
ท่านได้สร้างผลงานที่ทรงคุณค่าเอาไว้มากมายค่ะ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าหลังจากสิ้นท่าน ไอจีก็ยังมีการเคลื่อนไหว
โพสต์ถึงคำสอนการแสดงของการเป็นนักแสดงที่ดีด้วยนะคะ
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือว่าหม่อมน้อย
เข้ารักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
เป็นเวลาเกือบสองเดือนและเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวานนี้
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีด้วยวัย หกสิบเก้า ปี
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนบันเทิงบุคคลผู้มีชื่อเสียง
แล้วก็แฟนภาพยนตร์ชาวไทยนะคะ หลังจากสิ้นท่านน้อยหม่อมน้อยนะคะ
อินสตาแกรมของท่านก็มีการเคลื่อนไหวโดยมีการโพสต์คำสอนของการเป็นนักแสดงที่ดีค่ะ
หมอมน้อยถือว่าเป็นบรมครูแห่งการแสดงและภาพยนตร์ไทย
เป็นทั้งผู้กำกับละครเวทีละครโทรทัศน์ภาพยนตร์
เป็นผู้เขียนบทแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ปลุกปั้นสร้างดาวดวงใหม่มาประดับวงการอีกมากมายค่ะ
หม่อมน้อยได้สร้างผลงานภาพยนตร์ชื่อดังหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องแรก
ภาพยนตร์เรื่องเพลิงพิศวาสซึ่งไม่ใช่แค่ทรงคุณค่า
แต่ว่าได้สร้างดาวประดับวงการที่ชื่อว่าสินใจเปล่งพาณิชย์ด้วยค่ะ
ซึ่งท่านได้สร้างจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตค่ะ
และเรื่องนี้ก็เพิ่งจะออกฉายทั่วประเทศเมื่อวานนี้คุณณัฐพงศ์
เป็นวันแรกนะคะฉายเมื่อวานเป็นวันแรก
นักแสดงส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่เป็นสิทธิเอกของหม่อมน้อยทั้งสิ้นค่ะ

เพราะว่าหม่อมอยากให้งานกาล่าออกมาดีด้วย
หม่อมก็ยังกังวลเรื่องงานเขาตลอดครับ
อมเป็นคนที่เอาเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเรื่องที่หม่อมแบบอยากจะทำมานานแล้วก็ตั้งใจมาก
ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราก็เป็นสิทธิ์หม่อมด้วยค่ะ
แต่ว่ามันเป็นตัวแทนของคำสอนที่ดีมาก
ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเรียนการแสดง
แล้วเรารักศรัทธาในอาชีพการแสดง
แล้วเราพยายามจะถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวละคร
ไม่ว่าจะในทุกงานไหนออกไปอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้เหมือนเป็นเหมือนเป็นตัวแทนคำสอนของหม่อม

คิดว่านี่คือสิ่งที่แต้วได้จากเรื่องนี้

แต้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า

บอกว่าตอนแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
หม่อมน้อยนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วท่านก็ได้ดูไลฟ์สดการจัดงานนี้ด้วย
และก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตลงอย่างสงบ
คนสนิทคนนี้ก็ได้ไปกราบลาท่านที่เตียง
กุมมือท่านและได้บอกกับท่านว่า

ขอให้ท่านอย่ากังวลเรื่องใดอีกเลยค่ะ
เมื่อเช้านะคะคุณแอปทักษะออนหนึ่ง
นักแสดงนำภาพยนตร์มายาพิสวงศ์
กล่าวถึงหม่อมน้อยผ่านทางรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
โดยบอกว่าหม่อมน้อยรักภาพยนตร์เรื่องนี้มาก
เขียนบทเองนะคะสอนการแสดงเองกำกับเอง

ซึ่งเป็นบทประพันธ์เรื่องนี้มีมากว่าร้อยปี

แล้วท่านก็เคยได้เล่นละครเวทีเรื่องนี้ด้วย

เป็นผลงานภาพยนตร์ชิ้นสุดท้ายในชีวิตค่ะ
หม่อมอยู่ในทุกขั้นตอนของเรื่องนี้
ถึงได้ไม่อยากให้คนไทยพลาดเลยค่ะ

เพราะว่าจริงต้องเท้าความว่าหม่อมเนี่ยรักเรื่องนี้
เป็นบทประพันธ์ที่ที่หม่อมโตมากับเรื่องนี้
คือนักแสดงการการละครทุกคนจะได้เรียนค่ะ
เพราะเรื่องนี้มีมากว่าร้อยปีแล้ว

และหม่อมเองก็เคยมีโอกาสเล่นละครเวทีเรื่องนี้ด้วย
แล้วจนถึงวันนี้หม่อมก็อยากจะนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์
ซึ่งอย่างที่บอกตั้งใจเป็นผลงานชิ้นสุดท้าย
เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นสุดท้าย
มาสเตอร์พีชของบรมครูท่านนี้เลยนะคะ